กล้องวงจรปิดมีประโยชน์ทุกสถานการณ์จริงค่ะ
ล่าสุดจับภาพคนร้ายนะคะ ไปบุกยกตู้เซฟบริษัทปรึกษากฎหมายในจังหวัดนนทบุรี
วาดทรัพย์สินไปมูลค่าถึงกว่า ห้าแสนบาทเลยค่ะ
ฟิวฟิวพวกอะไรพวกกระดาษ ฝุ่น เหมือนเขาเหมือนเขา แมลงไอ้นั่นฝุ่นมากกว่า
พยายามที่จะทำลายเซฟครับแต่มันเหมือนมันเปิดไม่ได้ เขาก็เลยลากมาใช่ครับ
อยู่ในซอยเรวดี ห้าสิบแปด ที่ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมืองนนทบุรี
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าคนร้ายเนี่ยใช้เวลาก่อเหตุประมาณ สี่สิบห้า นาที
โดยแบ่งหน้าที่กันทำงาน คนแรกทำหน้าที่ขับรถ อีกสองคนก็เข้าไปลักเอาตู้เซฟค่ะ
โดยคนร้ายขับรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลตไปจอดด้านข้างตึกสำนักงาน
แล้วก็ถอยรถกลับไปจอดด้านหน้าก่อนที่คนร้ายจะลงจากรถ
แล้วก็ดันกล้องวงจรปิดขึ้นเพื่อไม่ให้เห็นขณะก่อเหตุ
เราเพิ่งรู้ตอนเช้าอะค่ะ เพียงแต่ว่ามาดูกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามาด้านหน้าแล้วก็งัดประตูเข้ามา
ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปนี่เป็นอะไรครับตู้เซฟ
ก็เป็นตู้เซฟ คือ ในนั้นเรา มีทองอยู่เพื่อที่จะแจกพนักงาน เมื่อไปซื้อมา ครับ ภายในมีทรัพย์สินอะไร ครับ
เป็นทองยังไงฮะ เป็นทองแท่งอยู่เจ็ดแท่งบาท
และทรัพย์สินอย่างอื่นนะ อย่างอื่นแล้วก็มีทองสองสลึงสิบเก้าเส้น แล้วก็อย่างอื่นก็มีพวกโฉนดที่ดินนะคะ
เงินสดมี ไหมฮะ อ่ารวมทรัพย์สินทั้งหมดที่ไม่ เกี่ยวกับโฉนด ห้าแสนครับ อ่า แล้ว เงินสดสองแสนห้า ค่ะก็ประมาณห้าแสน ค่ะ
วงจรปิดนี่เห็นคนร้ายมายังไงฮะ รถรถกระบะเชฟโรเลตนะคะ กำลังไล่ดูสามคนค่ะ คนร้าย มากัน กี่คนนะ
เบื้องต้นชุดสืบสวนก็ ลงพื้นที่ตรวจสอบรถ กระบะของ คนร้ายที่นำไปใช้ก่อเหตุแล้วซื้อเมื่อไหร่
พร้อมทั้งกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นเส้นทางในการก่อเหตุและหลบหนี
เพื่อจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ